ก่อนหน้านี้นะคะที่เราเคยนำเสนอข่าวคราวไปบอกว่า

จริงเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือพี่ป๊อตเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ในรายการนึงนะคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องพักก็อธิบายคนนู้นทำนู่นทำนี่
ก็คือพักแค่ช่วงโควิดนะคุณผู้ชม

ซึ่งล่าสุดพี่ป๊อตนะคะก็ได้โพสต์
ระบุแฮชแท็กไว้ว่าเจอกันเมื่อวันห้างเปิดนั่นเองค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะจริงแล้วคือเขาไม่ได้ซีเรียสนะ
เขาก็คิดว่าเป็นแบบแนวขำแนวหยอกกันนะคะ

แฟนคลับตัวยงรีบจับจองกันได้แล้วนะคะ

ส่วนทางด้านพี่โป้นะคะก็ประกาศข่าวดีว่า
ว่าเตรียมมีคอนเสิร์ตคืนชีพในวันอาทิตย์นี้นะคะ
เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งทางวิทยุ
เตรียมรอเปิดฟังกันได้เลยนะคะ
ก็นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวดีนะคะ
จริงแล้วก็คืนชีพกลับมาแล้ว